กลับมาในพื้นที่ใกล้กรุงเทพกันหน่อยนะคะ

อย่าคิดนะว่าเป็นผู้ชายแล้วจะปลอดภัยจากถ้ำมอง

ในห้องน้ำห้องน้ำห้างดังเลยนะ

ปีนมาดูกันแบบดื้อด้านแบบนั้นเลยค่ะ

แล้วคือเจ้าตัวเนี่ยรู้ตัวไหวตัวทัน
โทรศัพท์มาคือตั้งใจเลยหันกล้องไปทางนั้น

คือแสดงว่าพอจะจับสังเกตได้อยู่แล้ว
ว่าไอ้หมอนี่มันต้องตามมาดู ของเราแน่ ใช่ ถูกค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คลิปนี้ค่ะ
เพจเจม้อยวีพลัสเขาเอามาแชร์ไว้นะคะ

เข้าห้องน้ำห้างไม่ว่าจะเป็นชายหรือผู้หญิง

นขึ้นมาดูขนาดนี้ไม่รู้จะพูดยังไงดี
ห้องน้ำดังย่านห้างรังสิตนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเรามีโอกาสไปคุยกับ
คนที่ตกเป็นผู้เสียหายแล้วนะคะชื่อว่าคุณราชสิทธิ์สร้อยล่าอายุ
เขาบอกว่าเซ็งเลยเจอเหตุนิโอเขาหน้าตาดีด้วยนะเล่าบอกว่าช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นเดินเข้าไปในห้องน้ำก็เดินเข้าไปตามปกติจู่ๆก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆเคาะแบบแปลก
แล้วก็สังเกตเห็นเงาข้างล่าง
คล้ายกับว่าคนเหยียบบนโถชักโครก
ปกติแล้วชักโครกนะไม่ใช่ซ่วมซึม

เขาบอกว่ามันแปลกแล้วอยู่ไปเหยียบบนถังชะโครก
ก็เลยตั้งสติได้เตรียมมือถือไว้เลย

แล้วปรากฏว่าสิ่งที่คาดคิดนั้นมันก็เป็นจริงเห็นไหม

นี่เป็นเพราะว่าเขาไหวพลิบดีไหวตัวทันนะคะ
แล้วสุดท้ายไอ้ผู้ชายข้างบนมันรู้ตัว
รู้ตัวเปิดประตูวิ่งหนีรับไปเลยจ้ะนะคะ
ทีนี้ตัวของคุณราชสิทธิ์ค่ะ

ไม่ทันแล้วนะคะเรียกรอปภว่าช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อย
แต่ผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุสักประมาณสามสิบปี
ใส่เสื้อเชิดสีฟ้ากางเกงยีนสะพายเป้แหมแต่งตัวดีด้วยนะ

เขาก็เลยบอกว่าฝากถึงประชาชนที่มาใช้บริการ
เวลาเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันห้าง
ไม่ต้องเซฟใครไม่ต้องติดแฮชแท็กเซฟใคร
เซฟตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะคะ
เพราะคนโรคจิตประเภทนี้มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ไปแจ้งความเนื่องจากว่าไม่อยากให้เป็นคดีความ
แต่ตั้งใจเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
เพื่ออยากจะเตือนสังคมว่าไอ้คนพวกนี้มันมี
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงนะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวนี้
ผู้ชายก็ไม่ปลอดภัยนะพี่ต้นพี่เบิร์ดพี่ไปเข้าพี่ระวังนะ

ไม่รู้แหละอยากดูอะไรไม่รู้แต่ว่าปุ้ยพูดมาขนาดนี้
ผมจะไม่เข้าห้องน้ำพร้อมคุณสุประโชคอีกต่อไป

ก็ไม่รู้ผมเห็นคุณยืนล้างหน้าอยู่วันก่อน

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันระหว่างที่ผมหันหลัง

ใจใครไม่ได้ใช่ไหมยุคสมัยนี้เป็นงั้นจริง นะฮะ
หยอกครับหยอกคุณผู้ชมฮะ อยากให้ได้ยิ้มยิ้มกันหน่อย ครับ